มันก็ไปต่ออีกที่เมนูใต้อีกเมนูหนึ่ง
ชื่อว่าเมนูแมงพลับผัดเทะแมงพลับ
เมนูนี้ แมงพลับ ชื่อว่า
ดิฉันอ่านออกเสียงสำเนียงภาคกลางแต่ว่าจริงแล้วเนี่ยมัน
แล้วแมงพลับเนี่ยบางพื้นที่ในภาคใต้จะเรียกแมงพลัดบ้างแมงหวังบ้าง แต่คนอีสานเนี่ยจะเรียกแมงจีนูน ว่างั้นนะแต่จีนูนมันก็ตัวโตนิดนึงอะเนาะ อ่าชาวบ้านเขาก็จะออกไปกลางคืนไปหาแมงเนี่ยนะคะด้วยการล่อไฟพอได้มาแล้วเรียบร้อยก็ลวกลวกล้างน้ำนิดนึงนะคะจากนั้นตั้งกระทะใส่กระใส่กะทิอืมอ๋อเออ นะ เกลือหอมสับนี่คือเป็น อืม
ล็ดลับเลยค่ะคุณ จากนั้นนะคะ ก็เทลงไปเลย แมงพลับนี่เทลงไปนะคะ คนคนเคล้าเคล้าให้มันเข้าเข้ากัน ให้น้ำกะทิเนี่ยค่ะซึมเข้าไปในตัวเนื้อแมงพลับ จนกระทั่งว่ามันหนืดหนืดนะ น้ำกะทิก็เดือดปุดๆแบบนี้ค่ะ ก็ถือว่าเป็นอันเรียบร้อยพร้อมรับประทานนะ แต่ตัวที่อร่อยที่สุด
คุณรู้ไหมมันต้องเป็นแมลงพลับที่มีไข่ด้วย มันจะมันๆเนาะโอ้ โหแค่ จินตนาการแล้วก็น้ำลายสอแล้วทีเดียวขอบคุณเมนูนี้ด้วยอ๋อเหรอ อาเฮ้ย ตัวเมียไง แล้วมันแบบมีกะทิซึมเข้าไปใน ตัวอย่างเงี้ย เออ
นำและให้เราได้รู้ได้เห็นกันจากคุณเบนซ์ทิวากรค่ะ เคยทานแล้วเหรอ ดิฉันเคยลองด้วยนะ เคยเพราะว่าที่บ้านทางใต้เคยส่งมาให้ทาน มันก็จะเหมือนแบบแมงแบบแมงคั่วแต่มันจะมันเพราะมันมีกะทิอะมันจะมีความมันๆกว่านิดนึง รสชาติเป็นไง ก็จะใส่เครื่องต่าง